จังหวะนั้นผมกำลังจะแจกใบงานให้นักเรียนนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยเราจะมีการบันทึกภาพส่งให้ผู้ปกครองลงกลุ่ม ว่าวันนี้ลูกๆของเขาอะ ได้ทำใบงานหรือว่าแบบฝึกหัดอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ผมถือโทรศัพท์พอดีครับ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมันก็โคลงเคลงแบบนี้ครับ ผมก็เลยบอกว่าเข้าที่หลบภัยนะครับ ก็คือใต้โต๊ะนะครับ ทุกคนเข้าที่ใต้โต๊ะนะครับ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับผม
อำเภอวังเหนือเนี่ยที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับ แล้วก็ทางโรงเรียนของผมเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ มีการฝึกซ้อมหลบภัยบ่อยครั้งครับ นักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ในวันนี้ก็ผมบอกให้นักเรียนเข้าที่หลบภัยนะครับ นักเรียนก็ประจำที่ครับ แบบรวดเร็วเลยครับผม อ๋อ ก็คือน้องๆในคลิปนี่คือรู้อยู่แล้วใช่ไหม
คะว่าบอกว่าหลบภัยปุ๊บก็คือวิ่งเข้าใต้โต๊ะเลย ใช่ครับเพราะว่าโรงเรียนของเราเน้นซ้อมแผนเป็นประจำทุกปีครับแล้วก็ในส่วนตัวผมเนี่ยเป็นกู้ภัยด้วยครับ
นักเรียนก็จะมีความตื่นตัวทุกครั้งครับผม ถ้า ผมบอกให้ทำอะไรครับผม อืมอืมอย่างน้องๆในคลิป
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลไหนอายุเท่าไหร่มีกี่คนคะคุณครู เอานักเรียน อนุบาลหนึ่งนะครับ อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีครับผม วันนี้มาทั้งหมด สิบหก คนครับ หลังจากสถานการณ์สงบแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบโดยรอบครับ ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ปลอดภัยครับผม หลังจากเกิดเหตุการณ์เสร็จแล้วผมอืม
ก็มีการสัมภาษณ์ครับถามนักเรียนว่า นักเรียนรู้สึกยังไงบ้าง
นะครับ นักเรียนบางคนบอกเป็นหัว บางคนก็รู้สึก แบบว่ามันมีเสียง
อะไรโครงเคลงประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีความตื่นตระหนกนะครับ
ก็เรียนตามปกติครับผม ครับในสิ่งแรกนะครับ ก็ตั้งสติไว้นะครับ
แล้วก็ควรเข้าที่ปลอดภัยนะครับ เช่นโต๊ะนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่ที่โล่งแจ้ง
นะครับ ให้เรานั่งนั่งคุกเข่านะครับ แล้วก็มือประสานท้ายทอยนะครับ
ประมาณนี้ครับผม ตกใจครับแต่ต้องมีสติครับผม ตั้งสติเสร็จแล้วก็ต้องดูว่า
ทุกคนนั้นยังอยู่ในเหตุการณ์ในสถานการณ์อันตรายหรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกให้ทุกคนเข้าจุดปลอดภัยดีกว่าครับผม